วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยงานแต่งงานงานหนึ่งนะครับที่กรสินนะฮะ
เจ้าบ่าวก็ยกขันหมากมาที่บ้านของเจ้าสาวนะครับปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ย
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โหบ้านเจ้าสาว
ไฟกำลังลุกไหม้ค่ะคือเสียงเพลงนี่เป็นเสียงเพลงในแอปพลิเคชัน
ติ๊กต๊อกนะฮะที่มีผู้เอาไปลงไว้นะครับ
ผู้ชมครับนี่ฮะสภาพบ้านของเจ้าสาวนะครับ
วันนี้มีงานพอดีนะครับเจ้าบ่าวยกขันหมากมานะครับ
บ้านไฟไหม้ซะแล้วครับทุกผู้ชมครับดูฮะ คือคุณพ่อของเจ้าสาวเนี่ย
เจ้าของบ้านเนี่ยบอก ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ดูแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เนี่ยมาดับไฟให้
ใช่ค่ะเจ้าสาวนี่ร้องไห้เป็นลมอะค่ะ ใช่ครับพอเพลิงมันลุกไหม้แรงเหลือเกินนะครับ
ผู้ที่เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าวันแต่งงานของฉันทำไมต้องเป็นแบบนี้
ไม่เหลืออะไรแล้วนะเจ้าสาวเป็นผู้โพสต์เอาไว้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบมีนาคมครับ
ก็ตามภาพแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วตัดไปดูอีกภาพหนึ่งนะฮะ
อีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือเจ้าเบ่าเจ้าสาวเนี่ยแขกเรือเนี่ยญาติทั้งหลายนะครับ
ก็อย่างที่บอกฮะ ทำอะไรไม่ได้จริงครับเพลิงมันลุกไหม้แบบเนี่ยเจ้าสาวร้องไห้ นะฮะ
ต้องช่วยปลอบกันนะครับคืนนี้เป็นงานแต่งงานเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ใช่ค่ะทุกคนคืออึ้งหมดคือทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยในการดับไฟก็ได้แต่มอง
ถูกต้องฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ในตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกรสินนะฮะ
บ้านหลังนี้ครับยังมีเต็นต์จัดงานอยู่เลย
หลังจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงดับไฟให้เรียบร้อย
พังเสียหายหมดเลยครับท่านผู้ชมครับบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะฮะ
วอดทั้งหลังอืมข้าวของเครื่องใช้นะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าของชำรวยของรับขวัญค่ะ
ทีวีตู้เย็นสิ่งของต่างนานาในบ้านพังเสียหายหมดนะครับ
คือญาติพี่น้องทราบข่าวก็เดินทางมาให้กำลังใจกันทั้งวันนะ
พ่อของเจ้าสาวบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันที่ลูกสาวแต่งงานนะ
ทุกคนก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
ขณะที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยคือพ่อเนี่ยอาบน้ำอยู่นะ
แล้วภรรยาเนี่ยอยู่ด้านบนบ้านพ่ออาบน้ำข้างล่างนะ
ได้ยินเสียงภรรยาตะโกนบอกไฟไฟ

ก็รีบออกมาดูปรากฏว่าเอ้าไฟไหม้บ้านฮะ
ตอนนั้นก็พากันหาน้องหาน้ำมาช่วยกันดับไฟแต่เอาไม่อยู่นะครับ
คือพ่อนี่ยังหกล้มด้วยอะนะ
เพื่อนเพื่อนก็มาช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาครับ
แต่ว่ามันโหมลุกไหม้อย่างหนักก็เลยต้องหนีเอาชีวิตรอดกันก่อน
ทำได้ก็คือนั่งอยู่ข้างนอกนะครับ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็มาถึงบ้านงานของเจ้าสาวพอดี
มาถึงก็อย่างภาพแล้วครับเจ้าสาวก็ร้องไห้เป็นลมล้มพับนะครับ
คือก็ดับไฟอะไรเสร็จก็ต้องปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี
ก็เลยตัดสินใจว่าโต๊ะจงโต๊ะจีนการจัดงานแต่งงานสู่ขอผูกข้อมืออะไรพวกเนี้ย
ก็ย้ายไปจัดบ้านเจ้าเบ่าก็แล้วกันนะก็ทำกันแบบแหม่บรรยากาศมันก็นี่แหละฮะ
คือบ้านเจ้าสาวไฟไหม้แล้วก็ย้ายมาที่บ้านเจ้าเบ่า
แต่ก็ดูฮะคือทุกคนก็แต่ก็อยากให้งานมันผ่านไปตามประเพณีอะนะ
ค่ะตามเลิกตามยามอะนะครับ เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวชื่อนางสาวกุสุมาหรือว่านุ้ยนะฮะ
นุ้ยเนี่ยบอกว่า เธอกับแฟนเนี่ยคือเจ้าเบ่าเนี่ยเตรียมงานแต่งงานกันมาประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยรวมประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับก็เสียใจมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ทุกคนก็เสียใจนั่นแหละนะครับแต่ก็ต้องให้กำลังใจกัน หลังจากที่ทราบข่าวทางเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ทางเทศบาลก็มาช่วยเหลือเบื้องต้นละ
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านก็มาช่วยเหลือ คือถ้าไม่นับเรื่องของการเตรียมจัดงานแต่งงานที่ใช้เงินไปแสนกว่าบาทเนี่ย
เรื่องของไฟไหม้บ้านเนี่ยความสูญเสียนี่ก็ประมาณห้าแสนกว่าบาทนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีเงินจะมาซ่อมแซมบ้านเลยนะฮะ
ก็รู้สึกไม่ดีค่ะเพราะว่ามันเป็นวันแต่งงานตัวเอง ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วยกันสู้แล้วค่ะก็ก็จะรอเขามาตรวจสอบอะไรเสร็จก่อนแล้วก็จะรื้อทำใหม่นะคะ นี่ฮะ
เงินก็ห้าแสนกว่าบาทจะมาซ่อมบ้านเนี่ยถ้าเราโพสต์ขอรับบริจาคเนี่ย
ใครจะว่าอะไรยังไงไหมมันหมดหนทางจริงสุดท้ายก็ตัดสินใจโพสต์เบอร์บัญชีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้หวังว่าจะได้เงินแบบโอ้โหห้าแสนหกแสนอะไรหรอก
เอาแค่แบบพอประทังชีวิตพอช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรได้เท่านี้ก็พอจะได้มีกำลังในการสร้างบ้านซ่อมบ้านกันต่อไป
โอ้โหไฟไหม้ทีนี่คือมันหมดจริงนะคือหมดเนื้อหมดตัวจริงนะ
วันแต่งงานควรจะเป็นวันแห่งความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะแต่โอ้โหต้องมาสูญเสียน้ำตากันแบบนี้